ทีนี้พอเริ่มคุยกับเขาบุคลิกแรกของเขา
ตั้งแต่วันแรกที่เราเริ่มคุยกัน
จนกระทั่งเขาหรือเราแยกกันไปว่าใครออกก่อนก็แล้วแต่เนี่ย

ปกติเลย มีจังหวะไหนไหมรู้จักเราเราสองปีได้ไหมคะ ปกติ
เรื่องที่สงสัยในพฤติกรรมมีแค่อย่างเดียวก็คือว่า
นักโทษคนอื่นเขาจะพยายามหาเรื่องสนุก
มาเล่นให้ตัวเอง หัวเราะ เพื่อจะผ่อนคลาย ผ่อน ผ่อนคลาย
แต่เขาเป็นคนที่ไม่ฮากับใคร

นี่ไม่ได้เป็นเฉพาะช่วงแรกใช่ไหมคือเป็นนิสัยเลยใช่ไหม

แล้วก็มีคนแซวเขาว่า
ไอกระโหลกบ้างไอ คีโมบ้าง

ขี้โม้อะไรแบบนี้คือทำตัวแบบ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

กระโหลกกะลา คือเรียนเข้าใจว่า เพื่อนๆในในในเรือนจำนะ เขาเรียกสั้นว่ากะโหลก
ตอนนั้นคือรู้สึกว่าเขาพูดอะไรไปเรื่อย

กระโหลกกะลาเชื่อไม่ได้พูด
ซึ่งเรื่องที่เขาพูดเนี่ยกลายเป็นของจริงนะวันนี้
ใช่ไม่มีใครเชื่อตอนนั้นว่ามันเป็นเรื่องจริง
ทีนี้ตั้งแต่ที่รู้จักกันเข้าไปวันแรกจนจนสนิทกันนะคะ
แล้วก็คุณต่อออกก่อนหรือเขาออกก่อนนะ

บุคลิกนี้คือบุคลิกที่เรารู้สึกว่าเขาเป็นคนไม่ขี้เล่น
ไม่มีอารมณ์ขัน ออกจะเครียด
แต่ประเด็นก็คือว่าตลอดสองปีที่คุยกันใช่ไหมอาจารย์

คือเขาไม่ใช่คนที่ไปชี้ตอนที่มีข่าวนะ
เขาเป็นคนที่นักข่าวมาเจอทีหลังว่ารู้จักกับไอซ์อภิชัยนะคะ
แต่ว่าสมมุติสิ่งที่คุณต่อเล่าเนี่ยมันมันไป
มันไปคาบเกี่ยวช่วงเวลาหรือคาบเกี่ยวพฤติกรรม
ที่อภิชัยทำเนี่ยมีผลต่อคดีไหมคะ?
มันก็เป็นพยานชนิดหนึ่งคือพยานบอกเล่า
แต่พยานบอกเล่าเนี่ยบอกแล้วมันตรงที่ว่าไหม
ถ้าตรงที่ว่ามันก็เป็นข้อรับฟังได้
เช่นสมมุติคุณต่อว่าเฮ้ยไอ้มันเล่าให้ฟังนะ
เอาใส่หีบทิ้งน้ำหรือใส่โยนเสร็จเอาประตูทับไว้
และมันเป็นจริงมันก็รับฟังได้
รับฟังได้ว่าเป็นจริงอย่างที่เขาว่า
เพราะว่าข้อที่จริงก็คือไปเจออย่างที่ว่าใช่ไหม
แต่คำถามมันมันมีมากกว่านี้ไง
คนนั้นเป็นใครเมื่อไหร่ยังไง

คุณต่อถือว่าเป็นหนึ่งในพยานในคดีบ้างหรือยังคะ
อืม ถ้าถามแบบนี้นะ พยานไอเยอะ

ทั้งพยานชี้ทั้งพยานบอกเล่า เยอะ ค่ะ
ไม่จำเป็นตำรวจที่ต้องมาใช้ผมหรอก

ถ้าจำเป็นพี่เขาคงติดต่อมาแล้ว
ครับอ๋อตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้สอบอะไรใช่ไหม ไม่ไม่

คือคุณต่อเป็นหนึ่งในคนที่นักข่าวไปตาม

แต่ว่าคนต้นทางเลยที่บอกว่าเป็นเพื่อน
ของไอซ์ที่แบบเป็นคนชี้ที่โดนจับเรื่องยาแล้วชี้

ซึ่งจริงแล้วเนี่ยถ้าเอาตามข่าวนะ
เพื่อนที่รู้จักกันหลายคนตอนที่อยู่ในเรือนจำ
ก็หลายคนที่ไปทำงานและบางส่วนก็เสพยาอยู่กับอภิชัย
กล้าพูดว่าหลายคนที่ออกมาแล้วแวะเวียนไปหา
แต่จะมีแค่ไม่กี่คนที่คลุกอยู่ด้วย
บางคนก็แค่แวะไปหาแวะไปทักทายกัน
เฮ้ยขอโทษนะครับเฮ้ยกูออกมาแล้วนะ

บางคนก็คืออย่างเหลิมอย่างนี้
อย่างหลาย ๆ คนเนี้ยคือเขาไม่มีที่ไป เขาไม่มีงานทำ อืม
เขามีความมีความสามารถจ้างได้

เขาก็ต้องหาที่ไปก่อนหาที่ยืนไว้ก่อน

คือก็มีเพื่อนที่แบบคือออกมาแล้วก็อยู่ด้วยกันเลย
ตอนที่คุณต่อเริ่มรู้จักกับเขา
นานไหมกว่าจะรู้ว่าเขานามสกุลนี้แล้ว

คนไปเยี่ยมเขาบ่อยไหมคะ?

ผมก็ทุกอาทิตย์ ส่วนใหญ่จะทุกอาทิตย์ อาทิตย์ละครั้งบ้าง
มันมันมีความหมายมันมีความหมายอะไรบ้างไหมถึงพฤติกรรมว่าแบบนักโทษที่มีคนไปเยี่ยมบ่อย
สม่ำเสมอกับนักโทษที่ไม่มีคนไปเยี่ยมเลยคือมันมีความหมายอะไรบางอย่างไหม
เช่นเช่นนะคะเรียนลองนึกดูเช่นแสดงว่าบ้านนี้ต้องคืออบอุ่นหรือบ้านนี้ต้องมีเงินหรือบ้านนี้อะไรสักอย่างอะมันมีความหมายอะไรไหม
บางทีบางคนญาติเขาก็ไม่ได้มีเงินมีทองนะ แต่บ้านเขาอยู่ใกล้เขาสามารถ อ่า มาเยี่ยมบ่อย อ่า
เป็นคนพื้นที่อยู่แถวนั้น หลายๆอย่าง อนุบาล
คนไม่มีญาติมาเยี่ยมเลยก็มี มีเยอะส่งแต่ธนานัตก็มีไม่ส่งเลยก็มี
คือไม่สามารถอนุมานอะไรได้แล้วแต่พฤติกรรมความสะดวกคน
ทีนี้ค่ะเดี๋ยวก่อนเราจะโฆษณานะคือเท่ากับว่าคุณต่อใช้เวลากับ ไอซ์อภิชัยเนี่ย
ก็พอกับเพื่อนคนอื่นแต่ว่าระดับความสนิทก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคนที่
ณตอนนั้นสนิทกันตลอดสองปี

แล้วนอกเหนือจากคุณต่อแล้วมีเพื่อนอีกกี่คนที่เข้าระดับนี้
ประมาณว่าสนิทได้ยินคุ้นหูมากเลยไอ้พวกคดีพวกนี้มี
มีมีแต่ส่วนหนึ่งจะอยู่ในห้องเดียวกับเขา

เขาจะเอาชื่อคนเยี่ยมมาส่งให้กับประตูแดนของผม

มีหน้าที่อย่างเป็นทางการใช่ไหมหรือตั้งกันเอง มีไม่ไม่เขาตั้ง

พวกนี้มีโอกาสได้รับการลดโทษมากขึ้นนะ

คือคนที่จะเข้ารักษณะการทำงานแบบนี้ได้คือ
ความประพฤติหรือว่ายังไงอยู่นาน
ต้องไม่มีความประพฤติเกเลชกต่อยอะไรไม่มี
ไม่มีนะ แล้วไม่มีจริงๆด้วยไม่ใช่ไม่มีเล่นๆนะ ไม่ใช่ว่าแบบ

แล้วผู้ช่วยงานนะคะ
เหมือนกันแต่ผู้ช่วยงานเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในแดน
จะอยู่ในแดนจะช่วยเหลืองานในแดนเดินเอกสารในแดน
แสดงว่าโดยบุคลิกเขานะถ้าที่ฉันฟังเอาแค่นี้นะคะ
ทั้งหมดที่พูดมาคือไม่มี
เอางี้นะคือถ้าฟังอย่างนี้คือไม่มีพฤติกรรมที่จะแบบ
ขายใหญ่กลางคมคู่มีเรื่องไม่มีเลยนะเนี่ย
พฤติกรรมเนี่ยถ้าเข้ารักษณะที่คุณต่อบอกเนี่ย

เขาไม่ใช่ขายใหญ่อ่าถูกครับเขาไม่ใช่ขายใหญ่
เวลาเราพูดถึงว่าขาใหญ่ในคุกอะหรือขาใหญ่ในเรือนจำอะ

คำว่าขายใหญ่นี่คือคนเกเลไม่ใช่ขายใหญ่แบบผู้มีอิทธิพล

ไม่ใช่ว่าต้องมีตังค์แบบอุ้ยตระกูลใหญ่บ้านออกไปแล้วบ้านมีตัง

โอ้โหไอไม่เป็นไอไม่เป็น

ที่ผมรู้ว่าเขาทำก็คือปล่อยเงินกู้

แล้วเวลาไม่มีให้นี่ทวงโหดไหมคะ

ซึ่งซึ่งถือว่าแพงไหมใน ต่ออาทิตย์อะ

นี่ยิ่งกว่าบังอีกไง ไม่แต่ว่าคือเราจะเทียบ

อาจารย์ เก็บกฎมากกว่า
คือกำลังจะถามว่าถ้าเราเอานักอาชญาวิทยามาอาจารย์ท่านใดก็แล้วแต่นะ
เรียนไม่แน่ใจว่ามีศาสตร์นี้หรือเปล่าแต่เดาไม่ออกเนอะ

พฤติกรรมที่ฟังมาเนี่ยไม่แสดงออกเยือกเย็นสุขุมพอสมควร
อาจารย์แต่สองปีมันต้องหลุดบ้างสิถ้าสมมุติแบบ
คนถ้ามันเยือกเย็นมันเยือกเย็นตลอด
แต่ว่าเขาจะมีลักษณะที่ฟังดูเขามีลักษณะจะโม้ไปเรื่อย
ทุกคนคิดว่าเขา โม้ไปเรื่อย แต่ความจริง เขา พูดเขาเล่าพูด พูดนะครับพูดเล่า เล่า

อย่างนั้น ใช่ไหม เออ ถูกครับ ใช่ครับอาจารย์ครับ ใช่ครับ
เขาเล่าเพื่อว่าเขาจะได้ดูมีตัวตน
สำหรับคนอื่นเพราะคดีเขาเมื่อรอบที่แล้ว